สายตรวจไม่กักตัวแล้วก็เดินทางไปอุดรธานีกับภูมิลำเนา
ก็มีกระแสข่าวออกมาว่าสายตรวจหนึ่งเก้าหนึ่งยศสิบตำรวจเอกเดินทางกลับอุดรธานี
โดยที่ฝ่าฝืนการกักตัวอยู่ที่บ้านทั้งที่เป็นผู้ใกล้ชิด
แล้วก็เป็นผู้ปฏิบัติงานอยู่ที่สนามมวย
และช่วงวันที่ สิบสี่ เอ่อ สิบสามถึงสิบห้า มีนาคมเนี่ยจริงลาราชการก็เหมือนลาพักนะฮะ
แต่ปรากฏว่าช่วงนั้นมีอาการไข้แล้วไม่กักตัวของตัวเอง
ขึ้นรถทัวร์เอ่ยไปบ่อนไก่ไปนู่นไปนี่เอ่ย
เรื่องนี้ทางบชนทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
เขาก็มีการออกมาชี้แจงแต่ว่าดูกรณีนี้ก่อนนะครับ
ว่าในโลกโซเชียลที่เขาออกมาว่าตำรวจนายนี้เดินทางไปไหนมาไหนบ้าง
อุดรธานีมีรายงานพบผู้ติดเชื้อรายใหม่
ยืนยันผลจากห้องปฏิบัติการว่าเป็นตำ
ยศสิบตำรวจเอกสังกัดงานสายตรวจสาม
ของกองกำกับการสายตรวจกองบังคับการสายตรวจ

ของกองบัญชาการตำรวจนครบาน
ซึ่งก่อนหน้านี้อยู่ระหว่างการเฝ้าระวังโรค สิบสี่ วันในที่พัก
เพราะใกล้ชิดกับกลุ่มข้าราชการตำรวจที่ปฏิบัติหน้าที่ในสนามมวยราชดำเนิน
แต่ปรากฏว่าเจ้าตัวไม่ได้พักที่บ้านแต่เดินทางกลับมาเยี่ยมบ้าน
ที่บ้านโสแก่ที่ตำบลเมืองเพียอำเภอกุจจับจังหวัดอุดรธานี
และได้เดินทางไปตามสถานที่ต่างทั้งในหมู่บ้านและสถานที่ท่องเที่ยว
ก่อนที่จะมีอาการป่วยและไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลกุจจับ
มีการตรวจเชื้อพบว่าติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในที่สุดนะครับ
ไทม์ไลน์ข้อมูลการเดินทางของสิบตำรวจเอกสังกัดหนึ่งเก้าหนึ่งนายนี้

ก็เดินทางออกจากกรุงเทพมนครในวันที่ สิบสาม มีนาคม
เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีด้วยรถโดยสารนครชัยแอร์
เพื่อเดินทางกลับบ้านในจังหวัดอุดรธานี
และถึงบ้านพักที่บ้านโสแก่อำเภอกุจจับ
ช่วงเช้าของวันเสาร์ที่สิบสี่มีนาคม
จากนั้นก็ได้ไปสนามซ้อมไก่ชนของหมู่บ้าน

ต่อมาช่วงเย็นนะครับสิบตำรวจเอกนายนี้ก็รู้สึกว่าไม่สบาย

วินิจฉัยว่าเป็นไข้หวัดใหญ่
ฉีดยาแล้วก็จ่ายยาก่อนให้เดินทางกลับบ้าน
โดยเจ้าตัวปิดบังข้อมูลไม่ได้บอกว่าเป็นกลุ่มเสี่ยง
ที่ก่อนหน้านี้อาจจะไปทำงานที่สนามมวยหรือเปล่า

ไปเที่ยวนะไปร่องแพร่กับกลุ่มเพื่อนประมาณอีกสิบหกคน

จะเดินทางกลับมาปฏิบัติหน้าที่ที่กรุงเทพ
เพราะว่าลาไงลา สิบสามถึงสิบห้า มีนาคม สิบหก มีนาคม

ก็เลยไปหาหมอที่โรงพยาบาลกุจจับที่อุดร

ให้พักรักษาตัวห้าวันซึ่ง
ครั้งนี้เจ้าตัวก็ยังไม่ยอมบอกข้อมูลของตัวเอง

ทำให้คุณหมอเนี่ยวิเคราะห์โรคได้ไม่ถูกต้องครับ

อย่างไรบ้างแล้วมีคนไปใกล้ชิดกับสนามมวย
แต่ยังไงก็ไม่บอกคุณหมอ
แต่ได้โทรขออนุญาตลาป่วยไปยังสารวัตรงานสายตรวจสาม
แล้วก็กลับมาพักรักษาตัวอยู่ที่บ้านที่อุดรนะครับ
อังคารที่ สิบเจ็ด มีนาคมถึงวันพุธที่ สิบแปด มีนาคม

วันพระสบดีที่สิบเก้ามีนาคม
ก็มีข้อมูลออกมาทราบว่ามีข้าราชการตำรวจ
งานสายตรวจสามติดเชื้อไวรัสโควิดสิบเก้า

ตัวของสิบตำรวจเอกนายนี้

ก็เลยไปให้หมอตรวจโควิดสิบเก้า
พร้อมทั้งให้ข้อมูลทีนี้ให้ข้อมูลจริง
เคยมีความใกล้ชิดกับผู้ติดเชื้อ

ส่งตัวที่โรงพยาบาลอุดรธานี

ติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า โดย
ในรายงานยังบอกว่าหลังกลับมาจากบ้าน
เจ้าตัวมีประวัติไปสังสรรค์

เรื่องนี้ก็ต้องไปถามทางบชนเขานะฮะไปถามทางสตชเขา
ว่าตกลงตำรวจนายนี้เนี่ยหนีกักตัวจริงหรือเปล่านะครับซึ่งเรื่องนี้
พันตำรวจเอกกฤษณะพัฒนาเจริญรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ชี้
จริงแล้วก็มีอาการป่วยจริง
เข้าตรวจกับโรงพยาบาลจริงแต่ทำไมรู้ไหมคุณ
แต่ไม่ได้เป็นการหนีการกักตัวนี่รองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ออกมาบอกแบบนี้ตำรวจหนึ่งเก้าหนึ่งไม่ได้หนีการกักตัว
ไม่ได้แหกกฎการคอรันทีนคือการกักตัว
โดยได้กลับภูมิลำเนาก่อนที่หน่วยจะตรวจพบว่ามีผู้ติดเชื้อ
และออกคำสั่งให้กักตัวอีกทั้งต้นสังกัดได้ตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริง
เรื่องดังกล่าวเรียบร้อยแล้วผบตรได้กำชับให้ตำรวจทุกหน่วย
ปฏิบัติตามคำสั่งและมาตรการที่เกี่ยวข้อง
ฝ่าฝืนให้ดำเนินการลงโทษทั้งวินัยอาญาอย่างเด็ดขาด
แล้วก็ไม่ได้มีคำสั่งให้กักตัวก็เลยยังไม่ได้กักตัว

แล้วทางรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ชี้แจง
อีกเรื่องคือบอกว่าตำรวจนายนี้ก็ ไม่ได้เป็นผู้ที่ปฏิบัติงานอยู่ที่สนามมวยโดยตรง
แต่จะเกี่ยวข้องหรือใกล้ชิดกับกลุ่มปฏิบัติงานที่สนามมวยหรือเปล่าอย่างไร
ก็ต้องตรวจสอบเส้นทางการติดเชื้ออีกครั้งหนึ่งนะฮะ